เนี่ยบอกว่าสพชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
แต่ว่าผู้กำกับสพชุมแพรบอกว่าตรวจสอบแล้ว
ไม่น่าจะใช่ที่ชุมแพรลองไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เยี่ยวผมไม่ตรวจ
ผมให้ตรวจครับ ตรวจก็ตรวจ ครับมาเลยครับ ผมจะเอาข้อหาไปตรวจไปตรวจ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

ว่าได้บ่ครับ ไม่ได้ก็คุณหาเรื่องก่อนไง ผมไม่ได้หา
เรื่องได้เลยครับ ผมว่าผมให้ตรวจนะ

เอาไปครับไป เอาเบิ้งครับมา
เอาก็คุณหยิบมาดิ เครื่องแบบตำรวจอะสามารถตรวจได้ทุกคน ไม่ต้องมีบัตรปสบัตรอะไรนะไม่ต้อง เออ ครับ สั้นนะครับเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ตรวจครับ

เครื่องแบบตำรวจตรวจได้หมดไม่ต้องมีบัตรปสแค่นั้นแหละ
มีบัตรปสไม่ได้ดูเฉย

ตัวได้หมดไง มันมีอำนาจ
บัตรปสผม บอครับ ไอ้กับลูกกฎหมายครับก็ผมนะครับเนาะ
ก็นั่นแหละถ้าคุณคุณไม่รู้อะไรคุณอย่ามาแสดงแค่นั้นแหละ
ครับผม ตรวจยังก็ได้ครับ ผม ผมไม่กลัวคุณไง
คลิปนี้เนี่ยจริงแล้วยาวประมาณแปดนาทีกว่านะคะ
ก็เป็นลักษณะของตำรวจตั้งด่านตรวจบนท้องถนนแล้วก็มีปากเสียง
แล้วคนก็แชร์ต่อต่อต่อกันเยอะเลยมีการโพสต์เอาไว้เมื่อวานช่วงสายสาย
เราก็เลยตรวจสอบไปที่สพชุมแพรนะคะว่าใช่ไหม
ใช่เจ้าหน้าที่ของสพชุมแพรหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกวิรัตด้วงสำรวยผู้กำกับการ จราจร

ตามวันเวลาที่มีการโพสต์มีการแชร์คลิป
ตำรวจสพชุมแพรไม่มีการตั้งด่านตรวจค่ะ
ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นตำรวจของโรงพักไหน
แต่สพชุมแพรบอกว่าก็ไม่ก้าวไก่
และจากการดูเช็คดูถามสอบถามสายตรวจจราจร
มันไม่ใช่ในท้องที่ของสพชุมแพรนะครับ
เราตรวจสอบ เรียนผู้บังคับบัญชาแล้วดูแล้วว่ามันจะ ต้อง
ผู้กำกับสพชุมแพรก็เลยบอกว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยค่ะพอมีคลิปออกมาแบบนี้
แล้วก็โพสต์ไปในโลกออนไลน์แบบนี้แล้วก็ระบุพื้นที่ว่าเป็นสพชุมแพรเนี่ยนะ
มันก็เสื่อมเสียนะคะเสื่อมเสียตำรวจแล้วก็องค์กรนะคะครับ
สพชุมแพรสพอะไรก็ตามต้องมีการพูดจาที่สุภาพ
อย่าใช้อารมณ์อย่ามีทิถีกับประชาชน
ส่วนจะมีการดำเนินการยังไงกับคนโพสต์แล้วก็แชร์คลิปนี้
ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่สพชุมแพรเนี่ยนะคะ
ก็ผู้กำกับบอกว่าอยู่ระหว่างการหารือกับผู้บังคับบัญชา
ว่าจะมีการดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าทำให้สพชุมแพรเสียหายครับ
ก็ทุกวงการนะฮะพอมีคนทำไม่ดีแบบนี้
คนที่เขาทำดีส่วนใหญ่ก็เสื่อมเสียเสียหายไปด้วยนะ